ครับการเคลื่อนไหวการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้านะครับ
วันนี้ มีการประกาศแล้วผ่านเพจตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
ต่อเนื่องเมื่อเช้าเป็นเพจสีชมพูเลยบอกว่า

ตอนนี้สถานการณ์เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ติดตามการรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
รายงานสดมาจากหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ภาพสดณขณะนี้ต้องบอกนะครับว่า
บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มีการเดินเคลื่อนขบวนจากแยกราชประสงค์
จัดกิจกรรมที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และมีการปาสีเข้าไปด้านในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ณขณะนี้นะครับ

มีการยิงน้ำออกมาจากบริเวณด้านในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มวลชนที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
ก่อนที่จะตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย
ผลักดันออกมาอยู่บริเวณจุดนี้
ทำให้กลุ่มแกนนำนั้นต้องมีการประกาศยุติการชุมนุม
บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทันทีนะครับ
โดยที่ยังไม่ปรากฏนะครับว่าจะมีการไปรวมตัวกันที่บริเวณจุดใดอีกหรือไม่
ภาพที่เห็นอยู่บริเวณประตูสองของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

จะเห็นนะครับว่าทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้น
ได้ออกมาจากบริเวณด้านหน้าของประตูสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตรงนี้มีตำรวจนั้นบริเวณหลายกองร้อยด้วยกันคุณพระพรครับ
ถ้าจะเห็นนะครับว่ามีตำรวจนั้นถือปืนที่เป็นปืนที่บรรจุกระสุนยาง
และมีปืนที่บรรจุแก๊สน้ำตา
เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะตอบโต้กับประชาชนที่มาอยู่
บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เหตุผลที่กลุ่มนั้นต้องมาทำการกิจกรรมเชิญสัญลักษณ์บริเวณจุดนี้
เนื่องจากว่าเป็นการไม่พอใจการทำงานของตำรวจ
ที่มีกับกลุ่มมวลชนในหลายวันที่ผ่านมา
ทำให้ต้องมีการนัดจัดกิจกรรมบริเวณจุดนี้
และแก่นำนั้นมีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการไปชุมนุมบริเวณจุดใด
เพราะว่ากลุ่มมวลชนนั้นยังคงอยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่
ตรงนั้นก็จะเห็นนะครับว่าบริเวณตรงที่มีตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่
มวลชนก็ไปตะโกนด่าทอตำรวจที่อยู่บริเวณนั้นด้วย
โดยที่ไม่มีอาวุธใดนะครับ
ซึ่งทางตำรวจนั้นมีการตั้งโล่อยู่บริเวณจุดนั้น
ยังไม่มีการตอบโต้กลับแต่อย่างใดนั่นเองครับ

ค่ะค่ะนี่คือเบื้องต้นนะคะของสถานการณ์การชุมนุมในวันนี้
ขอบคุณมากค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ
นี่นะคะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
ทางด้านขวามือนะคะนี่ค่ะ
ถ้าเมื่อสักครู่นี้เห็นในภาพเนี่ยนะคะ

ซึ่งคุณนัทพงศ์ได้พูดเอาไว้นะคะเมื่อสักครู่นี้
มีการเตรียมถุงสีไปเพื่อที่จะไปชุมนุม
แล้วก็มุ่งตรงไปที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
คือวันนี้นัดกันตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกา นะคะที่แยกราชประสงค์
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ด้วยความที่ว่ารู้สึกไม่พอใจ
กับการทำงานของตำรวจในช่วงที่ผ่านมานะคะ

แล้วก็เนี่ยค่ะ มีการคว่างปลาถุงสีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ครับ
ก็หลังจากปลาสีชมพูเข้าใส่บริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติปั๊บ

ทำให้แก่นำที่อยู่บริเวณนั้นต้องประกาศยุติการชุมนุม

การประกาศยุติการชุมนุมในช่วงนี้
มักจะไม่เสด็จน้ำ จะไปเสด็จน้ำส่วนใหญ่ก็จะมีสถานที่ต่อไป
แล้วก็มักจะไปจบที่สามเหลี่ยมดินแดง
ซึ่งวันนี้มีการคาดหมายตามข่าวนะฮะ
ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็อาจจะไปจบที่ สามเหลี่ยมดินแดง
บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตหรือไม่ก็สอนอดินแดง
ที่กำลังมีประเด็นของผู้ชายวัยรุ่นที่ถูกยิงตอนนี้อาการโคม่าอยู่
ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้ครับ
นี่ล่าสุดตำรวจก็ออกมาแถลงในประเด็นนี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวติดตามดูนะคะว่าว่ายังไงนะคะ
เราเกาะติดเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะและ